กลับมาช่วงนี้ค่ะมาดูความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคดีของคุณตังโมนิดากันหน่อย
อันนี้มันเป็นเรื่องของทนายจำได้ไหมคะคุณผู้ชมย้อนกลับไป
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราได้รับทราบมาว่ากลุ่มที่อยู่บนเรือเนี่ย
เขาไม่ยอมมาพบตำรวจในช่วง วันแรก ๆแล้วก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่า ค่ะ อ่า
มีการไปพูดคุยติดต่อกับทนายก่อนที่จะ ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยนะที่ติดต่อทนาย
ใช่แล้วทีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเหมือนอาจารย์ปรเมฆออกมาพูดถึงประเด็นนี้
แต่ทีนี้มันมีคนพาดพิงไปถึงทนายตั้มนะสิ
อาจารย์ปรเมศค่ะนะคะ อินทรชุมนุมเป็นอธิบดีอัยการประจำสำนักอัยการสูงสุด
ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเขาได้คุยกับลูกศิษย์ซึ่งเป็นตำรวจ
ทราบมาว่าหลังเกิดเหตุในวันนั้นเนี่ยบุคคลบนเรือทั้งห้าคนไปคุยกับนักกฎหมายรายหนึ่ง
ซึ่งนักกฎหมายรายนี้เนี่ยแนะนำไปว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเจอตำรวจจนกว่าจะได้มาเจอตัวเอง
ทั้งที่คนบนเรือตั้งใจจะเข้าไปพบตำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
พอได้รับคำแนะนำแบบนี้ก็เลยเลื่อนออกไปค่ะจนกลายเป็นกระแสดราม่านะ
ทีนี้หลายคนก็เลยมีพุ่งเป้าค่ะ แล้วก็ไปที่ทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ค่ะ
ซึ่งมันไปโยงว่าทนายตั้มเคยมีการไปพบปะพูดคุยกับกลุ่มคนบนเรือมาก่อนหน้า
ทุกคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่ทนายตั้มทีนี้ค่ะตัวทนายตั้มเองนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นตอนนั้นทนายตั้มบอกว่าเอ๊ะก็กลุ่มคนบนเรือเคยมาพูดคุยกับเขาจริง
แต่เขาปฏิเสธที่จะทำที่จะเป็นทนายความให้ไปตั้งแต่ตอนนั้น
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าอ้าวอาจารย์ประเมศ
และที่อาจารย์ออกมาให้ข้อมูลน่ะเป็นทนายคนนึงเนี่ยคนหนึ่งคนนั้นน่ะใช่ทนายตั้มไหม ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราถามอาจารย์ประเมศอาจารย์บอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อนายต่ออะไรใดๆเลย
การที่มีคนพาดพิงไปถึงทนายตั้มเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้พูดเลยนะ
แล้วตัวเองก็มีการโทรไปพูดคุยกับทนายตั้มเป็นการส่วนตัว
ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกันใดๆเดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์พูดเองค่ะ ตั้มนี่ผมผมก็มาน้องรักนั้นเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่ผมผมไม่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ อย่าไปพาดพิงกันเลยนะเอาเอาแค่นั้นว่า จะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าที่ผมถามลูกศิษย์ที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
อย่างนี้เท่านั้นเองครับ อ๋อเนี่ยก็พูดมาแบบนี้นะนี่นี่ผมให้สัมภาษณ์ว่าที่ห้าคนแจ้งความ
เพราะมีนักกฎหมายแนะนำแต่ผมไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร
ตั้มน้องชายผมไม่เกี่ยวครับชัดเจนไหมอ่า
ส่วนเรื่องคดีของคุณตังโมนะคะเกี่ยวกับเรื่องเลือดที่ในตา
ก็อยากจะบอกขอให้ประชาชนทำความเข้าใจกันหน่อย
ว่าศพเนี่ยมันอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็นาน สภาพแวดล้อมที่แปรเปลี่ยนมันตลอดเวลาจากกระแสน้ำ
จากเรือที่สัญจรไปมาเนี่ยนะคะร่างอาจจะไปโดนสิ่งของหรือเรือกระแทกกับวัตถุต่าง
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็สำหรับเรื่องที่จะนำตัวคุณแซนเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
อยากให้ทุกคนเข้าใจในกระบวนการสอบสวนว่าเครื่องจับเท็จเนี่ยจริงๆมันก็มีมานานแล้ว
การนำบุคคลเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยมันเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
เพื่อดูปฏิกิริยาเท่านั้นก็คือเอาง่ายอย่าไปฟันทงว่า
ถ้าจะไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยแล้วเขาจะเป็นคนผิดจริงนะคะ
ก็ฝากถึงนักสืบโซเชียลอย่าเพิ่งไปตัดสินเสพข่าวอย่างมีสติค่ะ คือเห็นด้วยการติดตามนะแต่การเสพข่าวก็ต้องพอเหมาะพอควรนะครับคือติดตามผมว่าอยากให้วิเคราะห์เพราะผมบอกว่านี้เรามีคนเล่าข่าวเยอะแต่คนอ่านข่าวน้อยก็อยากให้คนผู้ชมเนี่ยวิเคราะห์
ว่ามันควรจะเป็นยังไงผมเองเนี่ยผมบอกว่าผมจะรอดูผลการสรุปสำนวนการสอบสวน ถ้ามันมีอะไรผิดปกติเนี่ยผมขออนุญาตว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ก่อนในฐานะครูกฎหมายนะ
แต่ตอนนี้ไม่มีภาควิจารณ์อะไรก็ถามลูกศิษย์ลูกหาเป็นยังไง
เขาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก็มาบอกพยายามบอกประชาชนว่า
นั่งดูจับตาดูแต่อย่าเพิ่งบอกว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง อืมเนี่ยแกก็พยายามเตือนว่าเสพข่าวคือคนก็เสพกันเยอะจริงๆอะเรื่องนี้นะคะเสพ กันทุกวันก็พยายามเสพข่าวอย่างมีสติแล้วถ้าอยากรู้ข่าวที่ถูกต้องก็ต้องดูไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละนะ อืม ค่ะ อ่า เรื่องของคุณแตง